คุณผู้ชมคะเด็กวัยสองขวบคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะซุกซนไปได้ขนาดไหนบ้าง

คุณผู้ชมลองไปดูเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบ
ไม่รู้ทำอีท่าไหนหัวติดกระทะ

คือเนี่ยมาเอาไม่ออกอะค่ะแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็กลัวกระทะจะบาดหน้าลูก

เออเนี่ยแล้วก็ร้องไห้จ้าตลอดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะมีเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ
โพสต์คลิปนี้ลงบนโซเชียล

อาศัยอยู่กับตายายที่จังหวัดสุรินทร์หัวติดกระทะ
ช่วงเกิดเหตุยายก้มหน้าจุดไฟที่เตาอยู่

พอหันไปดูเอ้า หน้าดำปึ๊ดเลอะไปหมดเลย
กระทะไปคาอยู่ที่คอแบบนั้นนะคะ
ข้าวเหนียวหรือเปล่า เอออะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ซึ่งตากับยายก็พยายามจะพยายามจะดึงออกพยายามจะคือทำทุกทางอะ
แต่ว่าน้องก็ร้องเจ็บตลอดไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายเอาครีมตัดกระทะเลยค่ะ
ครับก็ต้องตัดออกแน่พอตัดออกแล้วเล่นใหญ่เลยนะเราอะ
เออล่าสุดเนี่ยค่ะคลิปนี้คือคลิปล่าสุดที่เขาส่งมาให้ทีมข่าวเราดูว่าหลังจากตัดกระทะออกได้แล้วเนี่ยน้องตั้นชอบมาก
แล้วก็พูดด้วยนะบอกว่าแม่ถ้าหัวออกไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยรู้เหมือนกันนะเราอะ
รู้เหมือนกันนะเราอะคือหลายคนก็บอกว่าเออสงสารเด็กนะคะสงสัยจะขวัญเสียเลย
บางคนก็เข้ามาแซวบอกว่าสงสารก็สงสารขำก็ขำหน้าดำหมดเลยลูก
ตัดออกก็ไม่กลัวนะ ไม่กลัวก็หวังว่าจะหวังว่าจะเรียนรู้อะเนาะว่าเออ
บางอย่างเล่นได้บางอย่างเล่นไม่ได้นะคะ